ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการลงประชามติแบบนี้นะครับ
กระแสในโลกโซเชียลก็คึกคักไม่แพ้กัน

ส่วนใหญ่ก็จะเชิญชวนให้ออกไปใช้สิทธิ์นะครับ
อธิบายสรุปร่างรัฐมนูลในฉบับที่ชื่อว่า
รัฐมนูลปราบโกงนักการเมือง
เพื่อให้ชาวเน็ตเข้าใจง่ายนะครับว่าปราบโกงจะเป็นอย่างไร
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะมีผลให้ปราบโกงได้มากน้อยแค่ไหน
รวมถึงทำภาพตารางเปรียบเทียบให้เห็นชัดนะครับว่า
สิทธิเสรีภาพในรัฐมนูลฉบับปี สองพันห้าร้อย
และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีข้อแตกต่างกันอย่างไร
ก็ได้ออกโพสต์ภาพร่างรัฐมนูลเวอร์ชั่นแบบย่อ
ที่สามารถอ่านจบเข้าใจภายใน หนึ่ง นาทีเช่นกัน
ได้โพสต์คลิปวีดีโอถามความเห็นของประชาชนว่า
ทำไมคนไทยต้องไปลงประชามติ
ไม่ว่าจะรับหรือไม่รับก็ต้องไปใช้สิทธิ์
เพราะอยากให้เห็นว่าเสียงของทุกคนมีความหมาย
ขณะที่แฟนเพจเกลียนศึกษาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพการ์ตูน
อธิบาย ห้า คำถามเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
ร่างรัฐมนูลเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างไร
อย่างเช่นภาพเปรียบเทียบให้เห็นสิทธิในการเรียนฟรีแบบเดิม

แล้วก็ปิดท้ายกันที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก

ออกมาโพสต์คลิปความเห็นจากนักเรียนมัธยมปลาย
สิทธิทางการศึกษาในทศวรรษที่ศูนย์หาย
โค้งสุดท้ายก่อนการลงประชามติครับ